เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ
คือเป็นโรงเรียนเก่าของน้องเขา

เจอโจทย์เก่าก็เลยใส่กันเละเลย

น้องที่ถูกทำร้ายนี่อายุสิบหกนะฮะชื่อน้องรัฐภูมินะครับ นี่ชุดกางเกงขายาวนี่ที่เหลือนี่ ขาสั้นมีขายาวอยู่คนนึงนี่วิ่งไปเตะไปใส่โอ้โหนี่ฮะ
คือกลายเป็นว่าเป็นคนที่เคยมีเรื่องกันตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนนี้นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นยี่สิบสี่มิถุนายน
พี่ชายของน้องคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์เรียกร้องขอความเป็นธรรม

บอกว่าเนี่ยน้องชายโดนขนาดนี้จะเอายังไงดี
คุณครูแล้วก็ผอโรงเรียนติดประชุมนะฮะ
ทางสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ย

เดี๋ยวจะเรียกมาสอบข้อเท็จจริงกัน
เลยยังไม่ได้ข้อมูลจากทางฝั่งของ
อาจารย์หรือว่าคุณครูที่โรงเรียน
มีอดีตประธานนักเรียนที่นี่นะครับ
ชื่อน้องสาธินอายุสิบแปดปี
น้องบอกว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ต่างเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนที่เกิดเหตุโรงเรียนนี้
และก็เป็นอริกันมาก่อน
ทีเนี้ยปัญหามันเพิ่มก็คือน้องคนที่ถูกรุมเนี่ยค่ะ
เขาเคยมีเรื่องกับน้องชายคนก่อเหตุด้วย
คนก่อเหตุที่วิ่งมาใส่คนแรกแล้วเพื่อนมาตาม
วันเกิดเหตุน้องที่ถูกรุมมาร่วมงานกิจกรรมของโรงเรียนเก่า
ที่เขามีการจัดขายของเดือนละครั้ง
แล้วมาเจอกับกลุ่มที่เป็นคู่กรณีกันพอดีฮะ

เห็นนะเพื่อนเพื่อนพูดกันนะครับ
ยินเขามากันเยอะเลยเขาบอกเห็นว่าเป็นอริเก่ากัน เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มันเหมาะสมไหม แย่มากเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรทำเลยนักเรียน มันเป็นการ เนาะ
แบบว่าเราเป็นนักเรียนไม่ควรที่มีเรื่องแบบนี้ในโรงเรียนด้วย คือพ่อแม่ส่งให้มาเรียนแต่กลับมาตีทะเลาะวิวาทกันนี่มันไม่ใช่มันไม่สมควร
วันนี้เราไปคุยกับทางฝั่งพ่อกับแม่ของน้องที่ถูก
รุมทำร้ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
พ่อกับแม่บอกว่าตอนแรกไม่อยากจะแจ้งความนะ

รับไม่ได้ลูกชายถูกรุมทำร้ายแบบโอ้โห เจ็บบอบช้ำไปหมดนะ
สาเหตุที่เกิดขึ้นลูกชายบอกว่า เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเก่าเนี่ย
แล้วมีปัญหากับรุ่นพี่เนื่องจากมองหน้ากัน
แล้วรุ่นพี่หาว่าไม่ทำความเคารพรุ่นพี่ก็ถูกรุ่นพี่เนี่ย
หาเรื่องมาตลอด ลูกชายบอกตอนนั้นก็ขอโทษรุ่นพี่ไปแล้วนะ ค่ะ
ไม่คิดว่ามาเจอกันอีกจะรุมทำร้ายขนาดนี้
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงขณะนี้ทางฝั่งผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็รู้ว่าเป็นใคร คือลูกชายก็รู้อยู่แล้ว ค่ะ
ว่าใครมารุมทำร้ายเนี่ยแต่ทางฝั่งนั้น
ยังไม่มีใครติดต่อมาสักคนหนึ่งเลยอยากร้องขอความเป็นธรรม
อยากให้ผู้ปกครองของเด็กในฝั่งที่มาทำร้ายลูกเนี่ย
ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ส่วนโรงเรียนหรือตำรวจเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ยังไม่ติดต่อมา
ยังผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเลย
ว่าจะดำเนินคดีกับอีกฝั่งหนึ่งยังไงบ้างหรือจะเจรจากลายเกลี่ยกันยังไงบ้าง
คือว่า เนี่ยเจอคลิปแบบนี้แล้วแม่ทนไม่ได้คือว่าขอความเป็นธรรมคือว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ที่ทำลูกเราอะให้ออกมาแสดงตัวด้วย
คือว่าถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปจะทำยังไงล่ะ
คนไหนที่เป็นแม่ก็ให้ดูลูกหน่อยคือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องอะ
ถ้าเมื่อจบแล้วก็คือให้จบไปอย่าสร้างปัญหาขึ้นมาอีก
ส่วนทางตำรวจนะฮะภูมิกับการสพพานทองบอกกับเราว่า
ตอนนี้ประสานไปยังสถานศึกษาจุดเกิดเหตุแล้วนะฮะ
เป็นโรงเรียนเก่าของเด็กที่มีเรื่องกันทั้งสองฝ่ายนะ
แต่ทีนี้เด็กที่มีเรื่องกันเนี่ยเรียนจบไปแล้วเนี่ย
ไปอยู่โรงเรียนอื่นเนี่ยมันอยู่ถึงสามสถาบันนะฮะ
แยกย้ายกันไปเรียนหมดแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องประสานไปยังแต่ละโรงเรียน
ให้พาเด็กนักเรียนที่มาก่อเหตุเนี่ยมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วต้องเรียกทุกฝ่ายมาคุยร่วมกันด้วยสหวิชาชีพด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
ว่าจะเอายังไงกันต่อไป เรื่องทางคดีก็ส่วนหนึ่ง
แต่เรื่องของเด็กเด็กเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็สำคัญ ใช่ค่ะ
คือยังไงเขาก็ต้องอยู่กันต่อในพื้นที่ตรงนี้นี่แหละ ถูกต้อง
ต้องเคลียร์กันให้แบบให้เรียบร้อยแล้วก็อย่ามีเรื่องมีราวกันอีก